ชาวบ้านเดือดร้อนมากพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกอยู่ไม่ได้แล้ว
มันมีกองทัพสิ่งมีชีวิตบุกบ้านค่ะ

คุณผู้ชมเขาบอกวันไม่เป็นอันทำมาหากินเลยนะคะ
จับเห็บจับหมัดวันละเป็นร้อยตัวค่ะ
อันนี้ตัวแบบจิ๋วให้ดูก่อนหนึ่งตัว
อันนี้เห็นตัวหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูต่อไปนะ
มันมาเยอะมากเนี่ยค่ะมาเป็นกองเลย
ไต่กันยั้วเยี้ยทั่วบ้านไปหมดนะคะ

ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเนี่ยประมาณสักสิบหลังคาเรือนได้
ไปพูดคุยกับคุณพิมพการปวนนิ่วหรือว่าคุณมน
อายุสามสิบเก้าปีเนี่ยนั่งไล่กวาดไล่จับเห็บมาทั่วบ้านไปหมดเลยค่ะ
เธอบอกว่าเธอใช้น้ำตาเทียนไขหยอดแล้วก็จุดไฟเผา
เพื่อจะเป็นการกำจัดแต่มันก็ไม่หมดสักที
พอถามว่าต้นสายปลายเหตุมันมาจากอะไร
ทำไมอยู่เห็บมาถึงบุกเข้าบ้านหมาก็ไม่ได้เลี้ยง
นี่เลยค่ะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนมาเช่าบ้านในหมู่บ้าน
แล้วก็ทิ้งหมาไว้ประมาณสามสี่ตัวจากนั้นก็ย้ายออกไปเลย
หมาถูกทิ้งไว้ไม่มีคนดูแลมันก็ไม่สะอาดค่ะ
พอมันไม่ได้รับการทำความสะอาดอาบน้องอาบน้ำเห็บหมัดมันก็มา
คราวนี้แหละค่ะเข้าหน้าฝนเห็บหมัดเจริญเติบโตงอกงามดีนักแล
มันก็เลยลิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยเขาบอกแต่ละวันเนี่ยนะ
ไม่ต้องหรอกทำมาหากินจับเห็บจับหมัดให้ได้ก่อนเถอะ
ละเป็นร้อยร้อยตัวเพราะว่าที่บ้านมีลูกเล็กขวบกว่าเอง
กลัวมันจะไปเข้าหูเข้าตาแล้วก็เกิดเชื้อโรค
พี่มาอยู่นี่สักปีแล้วนะ เป็นมาตลอดหนึ่งปี ค่ะ แต่ว่ามันไม่มากไงแต่ช่วงหลังๆนี่คือมาก ช่วงฤดูฝนเนี่ยจะเยอะข้างบ้าน
เขากลับมาจากที่ทำงานคือเขาต้องมาหาเห็บกันก่อนก็ค่ะก็หน้าทั้งซอยนะครับ มัน เวลามันขี้ด้วย เนี่ยเต็มเลยในซอยนะก็ต้องมาโกยขี้กันทุกวัน ประมาณสามเดือนที่แล้วก็เทศบาลนะคะ เขาก็ติดต่อกลับประมาณกี่หลัง
ก็ว่าจะมาเก็บให้ก็หายไปเลย ให้มาจัดการไอ้สามตัวเนี่ยค่ะ พอเราจับไม่ได้ไงพอจับแล้วเขาจะกัด
เขาก็นอนอยู่แถวเนี้ย นอนหน้าบ้านคนไหนก็เข้าบ้านคนนั้นนะคะ
อย่างที่บอกว่าเทศบาลตอนแรกเนี่ยที่ติดต่อไปก็รับปาก
แล้วว่าจะมาดูแลสุนัขจรจัดไปอยู่ในสถานที่อื่นแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มานะคะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าพยายามจะแก้ไขแหละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทราบเรื่องแล้ว
บอกไว้คร่าวแล้วกันสำหรับคนที่ต้องการจะกำจัดปัญหาเห็บหมัด
อันดับแรกทำความสะอาดบ้านให้ครบทุกซอกทุกมุม
ผ้าที่กองไว้เอาไปซักและต้มด้วยน้ำร้อนให้หมดอันนี้เป็นการป้องกันนะคะ
และพอกำจัดได้หมดแล้วเนี่ยให้คุณเอาพวกน้ำมันหอมระเหยค่ะไปฉีดตามซอกตามมุมต่าง
มันจะชอบอยู่ตามซอกตามมุมนะไปฉีดเอาไว้เพื่อป้องกันมันกลับมาอีก
แล้วก็ถ้าใครมีสนามย่าตัดย่าให้เตียนหน่อยให้แดดส่องถึง
เพราะว่าเห็บมันก็อยู่ในดินเหมือนกัน และถ้าจะกำจัดให้ครบต้นตอทั้งหมดจริงๆ ค่ะ
ช่วยกันนะคนที่เดือดร้อนต้องช่วยกันแล้วล่ะ ถ้าจับได้ก็จับเอาหมาเท่านั้นมาอาบน้ำ
เอาไปอาบน้ำหรือเอาไปหาหมอก็ได้แล้วก็ให้หมอเขาหยอดยาเพื่อให้มาเห็บหมัดมันตาย
นั่นถึงจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้แต่ว่าตอนนี้เทศบาลเทศบาลเมืองนครตรังเนี่ยเขารู้เรื่องแล้วล่ะ